ส่วนแก๊งหลอกขายมือถือออนไลน์ที่จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของในทำน้องมสอง

ตอนนี้จับได้แล้วหนึ่งรายครับ ค่ะ
รายที่ว่านี้จับได้ที่จังหวัดนนทบุรี
รอบนี้ฝีมือคุณรสลินคุณต้องฟังข่าวนี้
ตำรวจไซเบอร์เห็นไหม
นี่ไง ท่านก็ทำงานต้องตบมือเสียงดัง

ทำเป็นขบวนแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีสองคนร้ายออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จับได้แล้วหนึ่งรายสร้างบาป

อย่างน้องกล้อง น้องกล้องมสองน้องกล้องมสองอายุสิบสี่อยู่ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เอามาเรียนออนไลน์จ่ายไปแล้วเอาภาพน้องกล้องมาหน่อยงานศพน้องกล้อง
จ่ายไปแล้ว ห้าพัน ไม่ได้ของฮะจ่ายพันเก็บหอมรอมริบแล้วไม่ได้ของ
เส้นเลือดในสมองน้องแตกแล้วน้องก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากรักษาอาการแล้ว
มันไม่หายจริงนี่คือคนแรกอีกคนนึงชบาแก้วมาเลยน้องชบาแก้วอายุสิบสองไงฮะ
แม่ก็ช้ำใจฮะเพราะว่าเงิน หมื่นสี่พัน ที่ว่าไว้เป็นเงินก้อนสุดท้าย
ที่ครอบครัวเก็บไว้ให้น้องเนี่ยได้ซื้ออุปกรณ์ในการเรียนนะครับ
สุดท้ายแล้วมาเจอหลอกแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องมีการเตือนภัยกันไว้
พฤติกรรมง่ายของพวกพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย
เขาจะเอาภาพของดีสวยเอามาโชว์ในโลกออนไลน์
ไม่ต้องบอกแล้วฮะเอามาโชว์ในโลกออนไลน์แล้วบอกขายราคาถูก
ไปหลงเชื่อแต่ส่วนใหญ่ที่หลงเชื่อเด็กฮะ
จะเป็นเด็กเล็กเป็นเด็กนักเรียนหรือจะเป็นเด็กที่อาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ในชีวิตมากนัก
หลงเชื่อขอเงินแม่โอนเงินไปโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ปิดหนีเลย
ปิดจากเพจนี้แล้วก็ไปแอบเปิดเพจอื่น
สุดท้ายแล้วก็มีคนโดนหลอกแล้วหลายรายนะครับเบื้องต้น
จับได้หนึ่งเหลืออีกหนึ่งคนต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดให้ได้นะฮะ
เพราะว่าโหดร้ายเหลือเกินแก๊งนี้ฮะ